บอกว่ามาช่วยมาช่วยทีเจ้าสุนัขตัวนี้ที่อยู่ที่จังหวัดระยอง
มันติดรั้วเหล็กครับ
อะไปเลยวีวอวีวอแบบนี้เลย

พี่กู้ภัยต้องมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ที่อยู่ในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เพราะว่าชาวบ้านเขาไปเจอน้องหมาเนี่ย

เอ้าติดอยู่อีกนิดเดียวจะพ้นแล้วอะ
เอวจ้า เอวมันติดอยู่ตรงเนี้ย อา
ออกไม่ได้อะถามว่าติดอยู่อย่างนี้นานยัง

โอ้โหเรียกว่าติดไม่ไปไหนเลยอะ

อาการอย่างนี้แหละรอแร่รอแร่ลิ้นห้อยแล้ว

กู้ภัยมาทำการช่วยนะครับเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ย
มันไม่มีคนอยู่ไง เพราะว่าคงจะเป็นช่วงที่เขาออกไปข้างนอกกันพอดี อืม

ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็มาช่วยกันแบบนี้
สุดท้ายนะฮะก็ช่วยเหลืออย่างระมัดระวัง
แล้วก็เอาสุนัขตัวนี้ออกมาจากรั้วจนได้ครับ
แต่ก็พบว่าสุนัขตัวนี้มันได้แผลด้วยนะ

ก็คงจะส่วนเอวมันเนี่ยนะ ไปครูดไปบาดกับรั้วเหล็กไง
เลยได้แผลมามีเลือดไหลด้วยครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็ทำการประถมพยาบาลก่อนนะ
แล้วก็ปล่อยน้องหมากลับคืนสู่ธรรมชาติของมันต่อไป
ก็ยังไงซะต้องดูแลกันหน่อยทุกชีวิตก็ถือว่ามีค่าหมดนะ

ไม่ว่าจะเหตุเล็กเหตุน้อยขอให้ ประชาชนแจ้งมา จริง
พี่กู้ภัยเขาก็จะรีบบึ่งไปช่วยเหลือเลยล่ะครับ